ไปดูซิว่าอาม่าเขาทำอะไรครับ
ส่งเสียงดังๆให้กับโมขาซิ่งอีกหนึ่งที

โอ้โห ทุกคนอุทานพร้อมกัน
โอ้โห

ม่าหล่อแบบเท่แบบเท่แบบเป็นสาวหล่อเลย

อาม่าเขามาเที่ยวเขาให้สนุกนะแล้วดูท่าเต้นเขานะ
โอ้อีดีเอ็มอาม่าก็สู้นะ

เออใจมันได้อายุเป็นเรื่องแบบเด็กไปเลยอะ

อะผ่านแซยิดมาแล้วแล้วยังไงอะ อยากเห็นลีลามากแบบเปิดเพลง Scratch Pad
เออตัวเลขไม่มีผลกับข่าวของอาม่าพูดเลยนะ
รุ่นใหญ่หัวใจเฟี้ยวฟ้าวแดนลืมวัยไปเลยไม่อยากจะนึก
ไม่อยากจะนึกว่าตอนอาม่าแบบสาวนะ
วัยคุณอริยาคุณสุวัสลานี่นะ โหอาม่าจะขนาดไหนนะ

นอกจากจะแดนเกินวัยแล้วอาม่าน่ารักมากอารมณ์ดี
ต้องบอกว่าอาม่าเป็นขวัญใจของคนในผับคุณ
ดูดิหนุ่มสาวนี่คือต้องปรบมือให้เลยอะนะฮะไม่ว่าจะไปแวะผับไหน
จะได้เชิญขึ้นไปเต้นอยู่หน้าเวทีแถมดีเจยังชงให้อาม่าดีดาด้วยนะ
อาม่าดีดามากเลยเรียกแขกให้เลยอาม่าคือแบบทำงานสุดพลัง
เห็นไหมไปยืนเต้นเลยโอ้ใส่เสื้อเท่มากอาม่าก็ยังโด่งดัง
ไม่แพ้กับสาวนะเป็นขวัญใจของคนที่ไปเที่ยวเลย
ก็ว่าได้หลายคนตามไปเที่ยวผับที่อาม่าไปเพราะอยากไปเจออาม่า
ค่ะทุกคนรอถ่ายคลิปอาม่าเลยราวกับเป็นเน็ตไอดอลค่ะ
ยุคนี้ดังไม่ดังไม่รู้ตอนนี้ดังทั้งประเทศ
เพราะเราเอาอาม่ามาอยู่บนหน้าจอทีวีแล้วนะอาม่าขาด
ซึ่งเขาบอกว่าเขาให้ฉายาว่าอาม่าขา
ใครอยากไปก็ไปหาอาม่าได้ เออ ไปเจออาม่าได้นะ ค่ะ